คุณผู้ชมครับเรามาบุกทลายแหล่งผลิตเหล้าปลอมยี่ห้อดังรายใหญ่กันหน่อยนะครับ

ร่วมกับทหารและกองปราบปรามบุกเข้าไปเลยนะครับค่ะ
ขณะที่คนในบ้านกำลังกรอกเหล้าเข้าปาก
ไม่ใช่กรอกเหล้าใส่ขวด

ให้กับอำเภอหัดใหญ่แล้วก็กรุงเทพมนครนะครับ
แล้วก็จากการสืบสวนทราบว่าเคยถูกจับกลุ่มมาแล้ว

เจ้าหน้าที่ส่วนตรวจสอบป้องกันและปราบปราม
สำนักงานสรรพสามิตรภาคที่เก้า
ร่วมกับทหารและตำรวจ

บุกเข้าทลายแหล่งผลิตเหล้าปลอมยี่ห้อดัง
จากต่างประเทศรายใหญ่นะครับภายในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่ง
ย่านถนนสายสนามบินหาดใหญ่
ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ขณะที่เข้าจับกลุ่มก็พบพนักงานหญิงสองคน

โดยสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้นะครับ
ในขณะที่กำลังกรอกเหล้าใส่ขวด
แล้วก็พบว่ามีการเผาอากรสแตมทิ้ง
ในท่อระบายน้ำหลังบ้านอีกด้วยครับ

พบอุปกรณ์ผลิตเหล้าปลอมสองยี่ห้อดัง

เขาผลิตกันง่ายอย่างนี้เหรอฮะ อย่างนี้เลยเหรอ?

แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นของปลอมนะครับ

ก็คือนางสาวศรีรัฐใจชนะเลิศ
แล้วก็นางสาวอมรรัฐใจมงคลวงศา
ทั้งสองคนยอมรับสาภาพนะครับว่า
ทำหน้าที่เป็นคนนำเหล้าปลอมที่ผสมเสร็จแล้ว

ส่วนนายทุนนั้นทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
โดยเหล้าปลอมนั้นจะมีคนมาส่งให้

จากนั้นทั้งสองคนก็จะไปรับมากรอกใส่ขวด

ใส่กล่องบรรจุแต่ละยี่ห้อซะ
ก่อนที่จะนำไปส่งตามจุดนัดหมาย

และก่อนหน้านี้เคยถูกจับมาแล้วครั้งหนึ่ง

ตอนนี้ก็มาถูกจับอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ด้านของนายพานุพงศรีเกตผู้เชี่ยวชาญ
ด้านการบริหารการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตร

นายทุนผลิตเหล้าปลอมรายนี้เป็นชาวต่างชาติ
ซึ่งจะผลิตส่งให้กับร้านค้า

โดยเหล้าปลอมเหล้านี้นะครับอันตรายมากต่อผู้บริโภค
และหลังจากนี้จะเร่งสืบสวนขยายผล
เพื่อติดตามจับกลุ่มนายทุนใหญ่ต่อไปนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองคนจะดำเนินคดีทั้งข้อหาผลิตเหล้าปลอม
กฎหมายลิขสิทธิ์และปลอมแปลงเครื่องหมายการค้า
ทั้งในส่วนของกฎหมายสรรพสามิตรและกฎหมายของแต่ละหน่วยงานที่เข้าจับกลุ่ม
เพื่อดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับ
เราก็ต้องดูต้นต่อนะว่านายทุนชาวต่างชาติเป็นใคร
และวิธีการในการหมักเหล้า น่ากลัวขนาดไหน
น่ากลัวผมไม่กล้ากินแล้วเนี่ยครับ
ผมไม่กินอยู่แล้วว่าปกติเหล้าเขาดื่มครับผม